สหรัฐนอกจากจะมีการเรียกร้องความเท่าเทียมระหว่างหญิงชายแล้วนะครับ
ก็ยังมีการเรียกร้องสิทธิ์สำหรับคนข้ามเพศด้วย
ซึ่งล่าสุดรัฐบาลภายใต้การนำของนายบารักโอบามา
มีคำสั่งให้โรงเรียนรัฐทุกแห่ง
อนุญาตให้นักเรียนที่เป็นกลุ่มคนข้ามเพศ
สามารถเข้าห้องน้ำได้ตามเพศที่พวกเขาระบุเองนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านการศึกษาและยุติธรรมของสหรัฐ
ลงนามในจดหมายคำสั่งส่งไปถึงโรงเรียนของรัฐทั่วประเทศ
ให้อนุญาตให้นักเรียนที่เป็นคนข้ามเพศ
สามารถเข้าห้องน้ำตามเพศที่ตัวเองต้องการได้
โดยที่ไม่ต้องมีการนำใบวินิจฉัยหรือใบรับรองของแพทย์มาแสดง
รวมทั้งไม่จำเป็นต้องแสดงใบสูติบัติเพื่อแสดงเพศที่ชัดเจนอีกต่อไป
คำสั่งดังกล่าวจะไม่มีการบังคับใช้เหมือนกฎหมาย
แต่ก็มีการกำกับเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า
หากโรงเรียนใดไม่ปฏิบัติตามก็อาจจะถูกรัฐบาลฟ้องร้อง
หรือว่าอาจจะไม่ได้รับงบสนับสนุนจากภาครัฐต่อไป
สำหรับกรณีการเข้าใช้ห้องน้ำของคนข้ามเพศก็เป็นประเด็น
ที่ถูกหยิบยกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางนะครับ
หลังจากที่รัฐนอสแคโลไลนาประกาศใช้กฎหมาย
ห้ามคนข้ามเพศเข้าใช้บริการห้องน้ำหรือห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
ที่ไม่ตรงตามเพศที่แท้จริงตามกำเนิด
ในห้องน้ำสาธารณะและห้องน้ำโรงเรียน
โดยมีการโต้เถียงกันระหว่างฝ่ายของนายโอบามา
และตัวแทนของรัฐนอสแคโลไลนา
แต่ว่าในที่สุดกฎหมายดังกล่าวก็มีผลบังคับใช้
ในรัฐนอร์ทแคโรไลนาเป็นแห่งแรกของประเทศ
จึงทำให้มีกระแสทั้งที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย
โดยผลสำรวจความคิดเห็นของรอยเตอร์และอิปซอส
พบว่าประชาชนร้อยละสี่สิบสี่เห็นว่าทุกคน
ควรจะใช้ห้องน้ำตามเพศกำเนิดของตัวเอง
ขณะที่อีกร้อยละสามสิบเก้าระบุว่า
ทุกคนสามารถจะใช้ห้องน้ำได้
ตามเพศที่พวกเขาอยากจะเป็นครับ